มาครับ
ขอเวลาสามนาที
บอกกับพี่ตรงไปตรงมา
น้องรักใครอยู่
เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า
น้องรู้ไหมน้อ
พี่รอเวลา
รอวันขวัญตา
ว่างรัก
จะขอสมัครเป็นแฟนฝันตา
จะขอสมัครเป็นแฟนฝันตา
มีเวลาให้พี่บ้างไหม
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
โททำไม น้องทำเมิน
หลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
หรือมีงานหนัก
อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้
ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย
รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆ
วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
มีเวลาให้พี่ปีไหน
จะมีเวลาให้พี่ปีไหน
โททำไมน้องทำเมิน
หลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
หรือมีงานหนัก
อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้
ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย
รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆ
วันนี้จะนิ่งไม่กวนกวันตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา
มีเวลาให้พี่ปีไหน
จะมีเวลาให้พี่ปีไหน
บ
โทษทำไมน้องทำเหมือนกัน